วันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคุณเขมสอน
ถ้าจะย้อนกลับไปในวันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย
จะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังช่วยกันตามหาทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วถัดจากนั้นอีกไม่กี่วันก็มีภาพนี้ฮะ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปปักหลักรายงานสดเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นตลอดหลายวันเนี่ย
ช่วงกลางดึกของวันที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
นี่ฮะคุณทัศนัยโคตรทองเป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาตอนกลางดึกบอกว่า
ผู้ว่าจังหวัดเชียงรายที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ณขณะนั้นจะแถลงข่าวเหตุการณ์สำคัญ
แล้วก็แถลงข่าวเหตุการณ์สำคัญเรื่องการเจอทีมหมูป่าแล้ว
โอ้โหแล้วคุณทัศนัยนักข่าวของเราที่รายงานสดอยู่
คือเสียงสั่นด้วยความดีใจคือแทบร้องไห้
เพราะว่าทุกคนในพื้นที่บรรยากาศแบบทุกคนดีใจมาก
คือณคืนนั้นเนี่ยผมก็นั่งอ่านข่าวที่สถานีอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็ทางทีมข่าวของเราที่เชียงรายก็แจ้งเข้ามา

แต่รู้ว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรสักอย่างแหละ

ปรากฏว่าคือเจอแล้วแล้วเจอแบบที่ยังปลอดภัยทุกคน

แล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วงการพาออกมาอะไรออกมาก็ว่ากันไป
ซึ่งการรายงานสดตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ชั่วโมงได้นะใช่ค่ะ
ชั่วโมงยิงยาวตั้งแต่ผู้ว่าแถลงข่าวจนบรรยากาศ

คนไทยคนต่างชาติทุกภาคส่วนมาช่วยเหลือกันเป็นเวลาตั้งนานหลายวันแล้วเนี่ย
และการรายงานสดของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เรื่องนี้ วันนี้มีการประกาศผล รางวัลประกวดข่าวและสารคดีข่าว
รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์ ดิฉันไม่เป็นพิธีกรค่ะวันนี้รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์เป็นรางวัลสำหรับสื่อมวลชนที่แบบเป็น
วัลใหญ่นะคะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ไปเป็นประธานในการมอบรางวัล ท่านแสงชัยอดีตผู้อำนวยการอสมท นะฮะรางวัลนี้ได้รับการยอมรับในแวดวง ค่ะ
จัดต่อเนื่องติดต่อกันหลายปี
และการรายงานสดเหตุการณ์เจอทีมหมูป่านะครับท่านผู้ชมครับ
ทำให้สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี

คว้ารางวัลแสงชัยสุนทรวัดประเภทรายงานสดข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยม
นะฮะ ในหัวข้อเรื่องเจอแล้วสิบสามชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวงเชียงราย
ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับ
เดี๋ยวย้อนไปชมกันหน่อยนะฮะ ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่สูญหายในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายแห่งนี้นะครับ
ผมก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า หลายคนก็คงจะพูดไม่ออกนะครับ
กับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นผู้ว่าเองก็ดีใจมาก
ก็คงไม่อยากจะให้เราถามอะไรแล้วนะฮะทุกอย่างมันก็มาถึงเส้นชัยที่เราทำกันมา
ก็คือว่าเราเจอน้องทั้งสิบสามคนแล้วแต่ว่าพอท่านบอกว่าเจอเด็กแล้ว
สิ่งแรกที่เราจะถามเลยคือรอดใช่ไหมท่านบอกว่ารอดทั้งสิบสามคน
คือก็ไปกันโอ้โหยกทีมข่าวกันไป นะ เป็นภาพที่ท่านได้เห็นนะครับ ใช่ค่ะ
คือการรายงานสดเหตุการณ์เจอสิบสามชีวิตทีมหมูป่าที่ติดถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนนะครับทันทีที่ทราบข่าวจากการแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการว่าพบตัวน้องนะฮะทั้งสิบสองคนแล้วก็โค้ชเอกแล้วนะครับ
ทำให้ทุกคนเนี่ยดีใจมากหลังจากพยายามตามหากันนานถึงสิบแปดวัน
ไทยรัฐทีวีส่งงานข่าวชิ้นนี้เข้าประกวดรางวัลแสงชัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ
รายงานสดประเภทข่าวเหตุการณ์โทรทัศน์ยอดเยี่ยม
งานจัดขึ้นที่สมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์
ส่งผลงานเข้าประกวดทั้งหมด เก้าสิบห้า เรื่องในหลากหลายประเภทรางวัล
สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีได้รับรางวัลนี้
ติดต่อกันสองปีซ้อนนะครับเมื่อปีก่อนหน้านี้นะครับ
ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็เคยได้รับมาแล้ว
ในการประกวดรางวัลนี้นะครับในเหตุการณ์ปะทะเดือดวัดพระธรรมกาย
ค่ะเราได้รางวัลนี้สองปีซ้อนเลยนะคะ ครับ
สำหรับการรายงานสดเหตุการณ์สิบสามชีวิตหมูป่าติดถ้ำหลวง
ต้องบอกเลยว่าคือต้องขอบคุณคนไทยที่ติดตามไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ครับ คือเกาะติดกับเราอย่างต่อเนื่องอะค่ะแล้วก็จนในวันที่พบทั้งสิบสามชีวิต
อยู่ในถ้ำหลวงเนี่ยคุณทัศนัยเป็นคนรายงาน
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกคือรายงานสดต่อเนื่องแบบเกือบสองชั่วโมง
คือเห็นความครบถ้วนของการรายงานข่าวอะค่ะได้เห็นบรรยากาศสด
ได้เห็นบรรยากาศแวดล้อมในนั้นและความรู้สึกของนักข่าวของเราเอง
อย่างที่ได้บอกว่าคุณทัศนัยแทบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
คือเสียงสั่นด้วยความตื้นตันความดีใจไปกับคนไทยทั้งประเทศนะคะ
คุณผู้ชมก็ชื่นชมมาให้กำลังใจทีมข่าวของเรามาบอกว่า
โอ้โหเป็นการรายงานข่าวที่ดีที่สุดนะเป็นที่จดจำของคุณผู้ชมนะ
เดี๋ยวไปฟังการสัมภาษณ์ของคุณทัศนัยนะคะผู้สื่อข่าวที่รายงานสดในวันนั้น
และบรรณาธิการข่าวของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเดินไปหาแหล่งข่าวคนไหน เขากำลังดีใจเสียใจร้องไห้อยู่
ช่างภาพก็จะเข้าใจแล้วเขาก็จะจับภาพนั้น
ทำให้ภาพข่าวที่มันออกมามันกลมกล่อม
แล้วมันก็สื่อถึงอารมณ์ได้ในตลอดเหตุการณ์ที่รายงานสดในตอนนั้น
คือการทำข่าวสิบสามหมูป่าติดถ้ำหลวง
เป็นการทำงานที่บรรณาธิการข่าวได้ยากที่สุด
เพราะว่าสถานการณ์มันปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา
ปรับเปลี่ยนทุกชั่วโมงปรับเปลี่ยนทุกนาทีปรับเปลี่ยนทุกวัน
ซึ่งแผนในการที่จะวางมักจุดวางคนวางกำลังพลเนี่ยมัน
เป็นอะไรที่ต้องแก้ปัญหาหน้างานกันนะนาทีต่อนาทีเลยก็ว่าได้
แล้วก็ยึดมั่นในเส้นของจัญญาวิชาชีพของสื่อมวลชน
เราไม่ไปละเมิดสิทธิเด็กและก็ญาติของเด็ก
เราทำตามข้อเท็จจริงเรารายงานไปในสิ่งที่ตาเราเห็น
เราจะไม่คาดเดาหรือพูดออกไปโดยที่เรายังไม่เห็นของจริง
ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ได้รับการยอมรับในแวดวงสื่อสารมวลชนนะครับ
แล้วก็มีอีกหลากหลายรางวัลจากหลากหลายสถานีโทรทัศน์นะครับ
ที่ได้รับในปีนี้รางวัลแสงชัยสุนทรวัฒน์นะครับ
ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับทีมข่าวของเราด้วยในขณะนั้นนะคะ